จากเรื่องราวของบอลครับไปติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวของศึกมวยกันบ้าง
ล่าสุดเมียงโฮลีผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์กับอำนาจเกษตรพัฒนา
วันนี้ลงนวมฝึกซ้อมโชว์ต่อหน้าสื่อครับ
เมียงโฮลีรองแชมป์อันดับสิบชาวญี่ปุ่นเชื้อสายเกาหลีใต้นะครับ
นวมฝึกซ้อมต่อหน้าสื่อมวลชนที่ค่ายเยาวชนของเกียรติกิรินย่านลาดกระบังครับ
โดยตลอดการฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เมียงโฮลีได้มีการวอร์มร่างกายกระโดดเชือกเล่นลมและต่อยเป้าอย่างละสามยก
ถือว่าพร้อมขึ้นชกชิงแชมป์กับอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทย
จังหวัดประจวบคิริขันในวันจันทร์ที่เจ็ดธันวาคมนี้นะครับ
ติดตามกันให้ดีครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชม
ตั้งแต่ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ